ไปดูกันหน่อยค่ะที่เชียงใหม่นะคะ
เมียไปตามผัวที่ร้านเหล้าคือมันเลยเวลาร้านปิดแล้วไง
ผัวไม่กลับบ้านสักทีตะหงิดตะหงิดแล้ว
เอารถไปจอดร้านอีกร้านหนึ่งไม่ให้ผัวเห็น
ตามไปร้านเหล้า แล้วปรากฏว่าเมียถูกแทงอาการสาหัส
หลายคนอาจจะคิดว่าทะเลาะกับผัวแน่
ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากความรักค่ะพี่อุ๋ย
ไปตามที่ร้านเหล้าใช่ไหมไปทะเลาะกับเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิง
เพราะหึงหวงทะเลาะกันถึงขั้นตบกันกับเจ้าของร้าน
ตบกันเสร็จปุ๊บสามีเข้าไปห้ามแยกออก
แล้วไปตบกันต่อที่หน้าร้านริมถนน
ยังไปตบกันต่ออีกข้างนอกจนล้มลงไปกองกับพื้นเลยนะ
เสร็จทีนี้ค่ะประเด็นมันอยู่ตรงนี้

รำคาญทะเลาะกันอยู่ได้
คว้ามีดออกมาจะแทงสามี
ภรรยากำลังตบกับเจ้าของร้านอยู่หันมาเห็นโอ้สามีมีอันตราย
กระโดดเอาตัวไปขวางผลักสามีให้พ้นทางมีด
เสียบเข้าหลังเธอทะลุปอดเลยนะคะ

ไม่ให้สามีโดนแทงแต่มีดเข้าหลังทะลุปอดตัวเอง

อันนี้อันนี้เจ้าของร้านกับอันนี้เมียใช่ไหม
จังหวะเมียมานี่ทะเลาะกับเจ้าของร้านแล้วแบบ

สามี สามีบอกเอ้ยไปไปไม่เอาไม่เอาอย่ามีเรื่อง

กก็เลยพากันออกไปนอกร้าน

มันไม่จบตบกันไปแล้วสักแบบ

ตรงนี้นี่คืออำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่

ตบกันอยู่ที่หน้าร้านอีกสามีก็พยายามจะไปห้ามอีก

วัยรุ่นที่นั่งดื่มกินอยู่ในร้าน

ไม่พอใจไงรำคาญ

วัยรุ่นเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้แต่ชัก
ถือมีดแล้วพุ่งเข้าหาตัวสามีทันที

มือก็ตบตาก็มองผัว

ไม่ใช่ผู้ชายบังผู้หญิงเป็นผู้หญิงกระโดดผลัก

โอ้โหมีดเข้าไหนเนี่ย

อายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ยอาการสาหัสเลยค่ะ
กู้ภัยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลสันทราย

วันนั้นไปนั่งดื่มเหล้ากับหลานชายอยู่ที่ร้าน

อะ
หลังก่อเหตุกลุ่มวัยรุ่นก็พากันหนีไปค่ะ

คงตกใจแหละเพราะไปแต่ตัว
มือถือสามเครื่องทิ้งไว้ที่ร้าน
บัตรประชาชนหนึ่งใบก็ทิ้งไว้ที่ร้าน
ดีนะคะตำรวจไม่เหนื่อยตามง่ายเลยทีนี้

ได้คุยกับเจ้าของร้านที่ไปตบกับคุณหวาน
เธอก็ยอมรับนะว่าตบกันจริง

มานั่งดื่มที่ร้านอาหารกับรุ่นน้องเธอ

แล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่หวานมาตามเซ็นกลับบ้าน
ก็ตบกันจริงนั่นแหละก็หวานมาหึงไม่ดูตาม้าตาเรือ
แล้วมาหาเรื่องเธอก่อนก็เลยตบกัน

เธอไม่รู้เรื่องนะไม่เกี่ยวกันคนละศึกกัน
คือหมายถึงว่ากับกับคนที่ใช้แทงเขาเนี่ยคือคนในร้านเหรอครับ เป็นเข้ามาจากไหนอะครับพี่ ไม่ใช่หรอก เขาเดินมาจากตั้งหน้าร้านปุ่นอะเจ้าแต่มึงมาจากร้านไหนนะ เจ้าเจ้ามาหู้จักเลยเจ้า อ๋อก็คือไม่รู้เลย ก็คงจะเมากันไปหมดแล้ว
แต่เอาเป็นว่า ตำรวจเดี๋ยวตามตัวมาแล้วนะคะ
เพราะบัตรประชาชนก็มีมือถือสามเครื่องก็อยู่ตามไม่ยากค่ะ
แซคนัทวินใช่ไหมไปอยู่ภาคเหนือไปอยู่เชียงใหม่เหรอ

เผื่อคนที่อยู่ภาคเหนือจะเจอแซคนัทวิน

กับน้องกับนุ่งพี่ก็ไม่ให้พื้นที่เขาเลยเหรอคะ